คุณผู้ชมครับเรื่องราวของการนิมนต์พระ
ก็ทั่วไปแล้วก็จะไปที่วัดไปนิมนต์พระท่านเนี่ยนะฮะ
มาทำบงทำบุญให้อะไรก็ว่าไป
แต่ว่าที่นี่บอกเลยว่าเป็นการนิมนต์พระ
ยกพระแบบที่ไม่เหมือนใครจริง

คือเนี่ยเราเหมือนแบบเห็นพระได้สไลด์ขึ้นไปเหมือนขึ้นสวรรค์
แต่ตอนนี้เราเหมือนตกนรกแล้วนะเรานินทา
เดี๋ยวคือเล่าให้ฟังว่าเขาท่านทำแบบนี้จริง
โอ้โหแล้วคุณดูสิครับเห็นไหมฮะว่าตอนที่เลื่อนขึ้นไปเนี่ย
พระท่านก็ชิวนะ แต่สิ่งเดียวที่พระท่านดูแล้วจะเป็นกังวล ค่ะ ก็คือ
ใช่ครับ แต่ให้ดูเนี่ยเรื่องราวแบบนี้คือเขามีความเชื่อกันไงลักษณะบริษัทเนี่ยเขาน่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องของรถยก สำคัญนะ
การเคลื่อนย้ายรถยนต์ แล้วคงจะได้รถคันนี้มาใหม่ อันนี้ผมเดาเอานะ
ก็เลยนิมนต์พระเนี่ยมา มาเจิม มาสวดเอาเลิกเอาชัยให้กับรถคันนี้ ไปเจิม เจิมรถ
จะได้ออกไปทำเรื่องของภารกิจทำหน้าที่มีงานเข้ามาเยอะ

บอกตรงนะเล่าข่าวนี้ก็หวาดเสียว
แต่เราก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้ร่วมบุญกับเราไปในครั้งนี้ด้วย
ก็อย่างที่บอกนะคะเหมือนได้ขึ้นสวรรค์
แต่ทางนี้เหมือนนรกยังไงก็ไม่รู้